มาตั้งแคมป์ส่องสัตว์ไม่ได้เช็คอากาศ
ใส่เสื้อมาแค่นี้หนาวสุดใจคุณผู้ชม
ไม่รู้ก่อนเลยว่าจะร้อนหรือว่าจะหนาวเพราะไม่ได้เช็คมา
แต่สรุปสุดท้ายวันนี้คือวันแรกนะคะที่อากาศจะเย็นขึ้นอีกแล้ว
โดยเฉพาะทางตอนบนของประเทศไทยค่ะให้ดูสีเขียวตรงนี้เป็นหลักนะคะ
ภาคอีสานทั้งภาคค่ะคุณผู้ชมอากาศเย็นแล้วโดยเฉพาะช่วงเช้านะคะ
ส่วนภาคเหนือจะมีบางส่วนโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกแบบนี้
และจะเห็นว่าภาคตะวันออกก็เย็นแล้ว
และเพชรชบุรีถึงประจวบคีรีขันธ์ภาคใต้ตอนบนก็เย็นเช่นเดียวกันค่ะ
อากาศเย็นแบบนี้เพราะว่าลมหนาวจากจีนกำลังแรงมากขึ้นค่ะ
ปกคลุมประเทศไทยตอนบนทั้งหมดเลยนะคะ
ทำให้คุณผู้ชมตื่นเช้ามาจะได้สัมผัสอากาศเย็นแบบนี้
แต่พอช่วงบ่ายเท่านั้นแหละค่ะจะเห็นว่าภาคกลาง

จากสีเขียวสีเหลืองกลายเป็นสีส้มและสีแดง
โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครช่วงบ่ายๆอุณหภูมิสูงขึ้นชัดเจนเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะอากาศแบบนี้นอกจากความหนาวที่มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
นี่ความหนาวเกิดจากลมหนาวจากประเทศจีนค่ะช่วงนี้กำลังแรงพัดปกคลุมประเทศไทย
และเจ้าลมหนาวนี่แหละทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนได้
แม้ว่ามันจะบางลงแต่มันยังมีอยู่ไงคะโดยเฉพาะนี่ภาคใต้ตอนล่างแบบนี้นะคะ
ลากตั้งแต่ตอนกลางจนถึงตอนล่างเลยแถวนครศรีธรรมราชจนถึงนราธิวาส
ช่วงเช้าเนี่ยเบาบางแต่ช่วงบ่ายจะหนักขึ้นนะ
ฝนมีคลื่นก็ต้องมีเหมือนกันและจะเห็นว่านี่ตรงนี้คือจุดที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดค่ะ
แถวแถวนราธิวาสและจังหวัดยะลานะคะจุดนั้นเนี่ยถ้ามีฝนคลื่นจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
ช่วงนี้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะ
คุณผู้ชมภาคใต้เนี่ยเป็นจุดที่ต้องระวังฝนอย่างต่อเนื่องเพราะว่าฝนตกมาเป็นเดือนแล้วนะคะ